คุณผู้ชมครับไปดูคลิปชวนหลอนกันหน่อยครับ
มีคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งก็คาดว่าเป็นคนทำของล่ะครับ
เขาเอาเท่ากระดูกคนตายไปยัดใส่ในตุ๊กตาเด็ก
หวังทำเป็นกุมารทองส่งขายให้กับลูกค้า
คาดว่าเป็นลูกค้าอยู่ที่ฝั่งประเทศเวียดนาม
นิยมชมชอบกันแบบนี้แต่คำถามคือเท่ากระดูกคนตาย
ขโมยมาหรือเอามาจากไหน นั่นน่ะสิฮะ ขอเขามาแล้วหรือยัง

มานั่งเรื่อยอยู่ตลาดนัดน่ะ ได้ยินใช่ไหมฮะเขาพูดเองโอ้โหกระดูกบานเลย อันนี้หัวอย่างนั้นอย่างนี้แล้วของใครอะ เอามาได้ยังไงอะเออเนี่ยคลิป เออ ของดีนะเนี่ยเจ๊งเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เออ นี่เปิดจากในโรงเลยเหรอคะยังไงเนี่ย
คนนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นหมอผีแล้วครับคนที่มีวิชาอาคมนะใส่สร้อยคอเป็นรูปประคำแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้ให้
ลักษณะก็คือเนี่ยนั่งเปิดโลงที่ใช้เก็บกระดูกเนี่ยนะครับนะผู้ชายคนนี้ก็แต่งกายเนี่ย
มีอะไรเนี่ยผ้าเต็มไปหมดเลยแล้วก็พูดคุยกับคนถ่ายคลิปว่าโอ้โหนี่กระดูกเต็มไปหมดเลย
อันนี้ก็ส่วนหัวนะอันนี้มีแผ่นกระโหลกนะเขารู้หมดเลยนะครับว่ากระดูกชิ้นไหน
มันคือส่วนไหนอะไรแบบเนี้ยนะแล้วเขายังรู้อีกนะฮะว่ากระดูกของคนตายเนี่ย
ตายจากอะไรคุณผู้ชมก่อนที่เขาจะเอากระดูกเหล่านี้ยัดใส่ตุ๊กตาเด็ก
แล้วบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือตุ๊กตากุมารทองทำแบบนี้แล้วเนี่ย
นำไปปลูกเสกจะเพิ่มความเฮียนให้กับตุ๊กตากุมารทองในคลิปเขายังบอกด้วยนะครับว่า
ตุ๊กตาเหล่านี้เขาส่งขายไปยังประเทศเวียดนาม หลังคลิปนี้ถูกแชร์ไปแน่นอนฮะ
ชาวโซเชียลตั้งคำถามว่ากระดูกที่เขาโชว์เนี่ยของจริงหรือเปล่า
ถ้าจริงเอามาจากไหนไปขโมยใครเข้ามาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เมืองไทยหรือเปล่า
เขาทำที่ไหนจังหวัดไหนนะฮะกุฏิไหนหรือว่าที่ไหนก็ตามที
ชาวเน็ตช่วยกันสืบช่วยกันแจ้งบ่อแสเรื่องนี้ไปยังตำรวจ
แล้วก็ให้ตรวจสอบโดยด่วนนะครับนะฮะทีมข่าวเราตรวจสอบทราบว่า
คนกลุ่มนี้เขามีสำนักอยู่ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีครับ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพเรื่องของเท่ากระดูกคนตาย
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพตามวัดต่างบ่อย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็มีการไปขุดกระดูกคนตายจากสุสานแห่งหนึ่ง
พอได้กระดูกมาก็เอาไปปลูกเสกพร้อมด้วยเส้นผมและกระดูกคนตาย

แล้วก็เอาไปใส่ในตุ๊กตาที่ทำเป็นกุมารทองเพิ่มความเฮียน
เขาบอกว่าต่างประเทศนิยมกันมาก
พฤติกรรมแบบนี้ผิดกฎหมายอาญาคุณผู้ชมครับ
ลักทรัพย์แล้วก็อาจจะผิดทางแพ่งฐานละเมิด
ต้องชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่ญาติของผู้ตายด้วย
เพราะนั่นคือคุณไปขโมยกระดูกของคนตายมา
อันนี้เป็นเรื่องที่สามารถฟ้องร้องขึ้นมาได้
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปขโมยมาจากที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ